ดูศึกวิวาสระหว่างพนักงานส่งอาหารสองค่ายด้วยกันนะคะ
ยกพวกตะลุมบ่อนกันลักษณะสามสิบรุมห้า
จะไปเหลืออะไรล่ะคะบาดเจ็บไป
หัวปูดตาซ้ายบวมหูอื้อสาเหตุแย่งที่จอดรถกันค่ะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นปากซอยรัชดาพิเศษสิบสี่ทับหนึ่งในเขตธนบุรีนะคะ
อีกฝ่ายเป็นพนักงานส่งอาหารค่ายสีส้ม
ค่ายสีส้มนี่มากันห้าคนนะแต่อีกฝั่งนึงเนี่ยเป็นเสื้อเหลือง

กลุ่มเสื้อเหลือง สามสิบ คน เป็นพนักงานส่งอาหารเหมือนกันแหละสองกลุ่มนี้
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นหลังจากที่ลุมทำร้ายร่างกายกันเนี่ยนะคะ
ฝ่ายพนักงานส่งอาหารสังกัดสีส้มที่มีนายพนมกรวงสนิทนายสมัชชาจูปราง
ก็ไปแจ้งความกับตำรวจสนบุคโลค่ะ
นายพนมกรเล่าให้ฟังว่าก่อนเกิดเหตุตัวเขากับเพื่อนมากันห้าคนนะ
เป็นค่ายเดียวกันค่ายสีส้มเนี่ยจอดรถรอคำสั่งซื้ออาหารจากลูกค้า
โดยสถานที่จอดรถดังกล่าวเขาได้ทำข้อตกลงกับเจ้าของลานจอดรถแล้ว
ว่าจะดูแลรักษาความสะอาดให้แทนค่าเช่า
กระทั่งสายเมื่อวานนี้มีพนักงานส่งอาหารเป็นผู้หญิงค่ะ
ขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาจอดเลยตัวเองก็เลยถามไปว่า
บอกไปว่าตรงนี้จอดไม่ได้นะผู้หญิงคนนั้นก็ขี่รถจักรยานยนต์ออกไป
ก็ไม่เห็นได้พูดอะไรแต่ไปไม่นานค่ะกลับมาอีกครั้งทีนี้พาพักพวกมาด้วย
เป็นพนักงานส่งอาหารหลายๆสังกัดหลายสีรวมๆกันมาประมาณสามสิบคน
มีอาวุธก็คือหมวกกันน็อกมีขวดแก้วด้วย
บางคนถือเหล็กแหลมมาค่ะปรีเข้ามาเลยมาทำร้ายร่างกายร่างกายกลุ่มตัวเองที่มีห้าคนค่ะ
ก็บาดเจ็บกันไปนะคะตาปูดตาบวมบางคนหูอื้อ
นายสมัชชาเนี่ยถูกตีที่ศีรษะ แตกเลยค่ะเย็บสามเข็ม
คนอื่นก็ได้รับบาดเจ็บกันไปคนละเล็กคนละน้อย
แต่ก็ยังมีทรัพย์สินที่โต๊ะแล้วก็อุปกรณ์ต่างเสียหายประมาณ สามพัน บาทด้วยเนี่ยนะคะ
เรื่องคดีค่ะ พันตำรวจเอกมานพสุคนธนพัฒน์รองผู้บังคับการตำรวจภูธรนครบาลที่ แปด
กล่าวถึงคดีนี้บอกว่าไปตรวจสอบกล้องวงจรปิดแล้ว
พบว่ากลุ่มที่ทำร้ายร่างกายกลุ่มผู้เสียหายมีแค่ ห้าถึงหก คนเท่านั้น
ไม่ได้มีสามสิบคนตามที่บอกไป
ขณะที่พันตำรวจเอกสายชนปัจชัยผู้กำกับสนบุคโลบอกว่า
เรียกคู่กรณีทั้งสองฝ่ายสอบปากคำแล้ว
แต่ยังไม่มีการแจ้งข้อกล่าวหากับใคร
เพราะต้องรอผลการตรวจร่างกายผู้เสียหายก่อน
ต้องทำให้ละเอียดรอบคอบเนื่องจากตอนนี้เป็นคดีที่ได้รับความสนใจจากสังคมแล้ว เรียบร้อยเพราะว่าช่วงนี้นะคะพนักงานส่งของเนี่ยเขาออกไปทำงาน กันเยอะ ครับ ครับตำรวจบอกว่าอย่าตัดสินใจด้วยการใช้อารมณ์นะเพราะว่าเดี๋ยวถูกดำเนินคดีตกงานงานก็หายากในช่วงโควิดแบบนี้นะครับ อ๋อใช่ใช่